ถือเป็นอาถรรพ์ของทีมชาติไทยนะครับในการบุกไปเยือนมาเลเซียและเล่นที่บูกิจจาริล
สี่ครั้งก่อนหน้านี้ยังไม่ชนะเลยครับ
ก่อนเกมทีมชาติไทยก่อนเกมที่ทีมชาติมาเลเซียนะครับ
จะเปิดบ้านเจอกับทีมชาติไทยในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก
นเอเชียกลุ่มจีช่วงค่ำวันนี้นะครับมีสถิติก่อนหน้านี้ที่ทีมชาติไทย
ไม่เคยเอาชนะทีมชาติมาเลเซียได้เลยในการเล่นที่บูกิจจาริวนะครับ
เจอกันสำหรับทีมชาติชุดใหญ่นะครับหลังจากที่บูกิจชาลิวสร้างเสร็จสิ้น
เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด สี่ครั้งที่ไทยมาเยือนนะครับ
หลังจากนั้นในวันที่ เก้า ธันวาคมปี สองพันสิบ

แต่ว่าในครั้งนั้นไทยก็คว้าแชมป์ไปได้
หลังจากชนะด้วยสกอร์รวม สี่ต่อ สาม
เนื่องจากนัดแรกเปิดบ้านชนะได้ก่อน สองต่อศูนย์
และเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับหนึ่งธันวาคม

แต่ว่าไทยก็ไม่ได้เข้าชิงเนื่องจากกฎอเวโกนะครับ
สรุป สี่ ครั้งที่พบกันมาเลเซียชนะ สอง เสมอ สอง
ไทยยิงได้สี่แล้วก็เสียไปหกประตูครับ

ก็จะถือเป็นการเก็บจะชนะเหนือทีมชาติมาเลเซียชุดใหญ่
ที่บูกิจจาริวเป็นครั้งแรกได้ทันที
ขณะที่ธีรสินแดงดากองหน้าทีมชาติไทย
มีสถิติการลงเล่นที่ยอดเยี่ยมในการเจอกับมาเลเซีย
ก่อนหน้านี้เจ้ามุ้ยเคยยิงประตูมาเลเซียไปแล้ว สี่ ลูกนะครับ
ซึ่งธีรศิลป์ทำสองประตูในครั้งนั้น
และปี สองพันสิบสอง นะครับยิงมาเลเซีย หนึ่ง ลูกที่บูกิจจาริล
และอีกหนึ่งประตูนะครับเกิดขึ้นในเกมนัดสองที่ไทยชนะสองต่อ
ซึ่งนับเป็นผู้เล่นของทีมชาติไทยชุดนี้ที่ทำประตูมาเลเซียได้มากที่สุด
ธีรสินไม่มีรายชื่อในทีมชาติไทยนะครับ
มาดูในส่วนของกองเชียร์ไทยวันนี้นะครับ
ว่าจะมีจำนวนกว่า สามพัน คนที่เข้ามาเชียร์ทีมชาติไทย
บางส่วนเดินทางมาถึงตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
ขณะที่บางส่วนเดินทางมาถึงช่วงสายของวันนี้
นอกจากนี้ยังมีกองเชียร์บางส่วนนั่งรถบัสจากภาคใต้ของไทย
เข้าสู่กรุงกวาลาลัมเปอร์ของมาเลเซีย
อย่างเช่นนาริมนะครับหรือว่าคุณวิรุณวิเชียรรัตนชัย
กองเชียร์ทีมชาติไทยพันธุ์แท้ที่ขึ้นรถเดินทางจากอำเภอเบตงจังหวัดยะลามาที่บูกิจจาริว
วันนี้บัตรเข้าชมของกองเชียร์ทีมชาติไทยได้จำหน่ายหมดลงไปแล้วนะครับ
ส่วนบัตรของทีมเจ้าบ้านมีรายงานว่าอัธจันทร์ชั้น หนึ่ง และชั้น สอง
รวมประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ที่นั่งก็ถูกจำหน่ายหมด
ส่วนอัฒจันทร์ชั้น สาม ความจุราว สามหมื่นห้าพัน ที่นั่งยังมีที่ว่างอยู่จำนวนมากนะครับ

ไทยเจอกับมาเลเซียที่บูกิจจาริวไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีเริ่มแข่งขัน สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
ต่อด้วยเกมนัดที่ห้านะครับทีมชาติไทยบุกไปเยือนเวียดนามที่มีดิงสเตเดียม
วันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายนไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งแข่งขันเวลาสองทุ่มนะครับ